คนในครอบครัวที่ไปทำงานที่อิสราเอลได้สองปี

แล้วก็คนที่ไปทำงานเนี่ยชื่อว่าคุณไม้ชัยยา
คุณไม้ชายาแจ้งข่าวว่าแคมป์คนงานใกล้กัน
มีกลุ่มฮามาสบุกมากราดยิง
นับตั้งแต่วันเสาร์จนวันนี้คุณผู้ชมฮะ
ยังติดต่อกันไม่ได้เลยครับหายไปเลยครับ

ซึ่งเป็นภรรยาของนายไม้และนางสาวรัชนีพี่สาวเนี่ย
คือเล่าให้ฟังว่าคุณไม้เขาไปทำงานที่อิสราเอล
ได้สองปีด้วยความตั้งใจจะหาเงินมาสร้างบ้าน
สร้างเรือนหอสัญญาจ้างงานในห้าปีสามเดือน
ตั้งแต่ไม้เข้าไปอิสราเอลก็ส่งเงินกลับมาให้ทางบ้าน
โอ้โหเดือนละสองสามหมื่นนะ บางเดือนเนี่ยได้เยอะส่งมาหกหมื่นก็มี
ตอนนี้ไปแค่สองปี สามารถจะส่งเงินมาให้ที่บ้าน
จนสามารถสร้างบ้านเรือน สร้างเรือนหอได้แล้วก็ซื้อรถยนต์ได้แล้วคันหนึ่ง
คนเป็นภรรยาอย่างคุณสายใจเนี่ยเล่าให้ฟังว่าวันแรกที่เกิดเหตุ
ก็คือวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมที่เรารายงานข่าวไปคุณผู้ชมฮะ
คุณไม้ส่งข้อความมาหาเธอตอนสักหกโมงเช้า
ว่ามีแคมป์คนงานข้างๆ ถูกกลุ่มคนร้ายบุกมากราดยิง
ตัวเธอเองเนี่ยก็เป็นห่วงสามีบอกให้สามีดูแลตัวเองดีนะ
นับตั้งแต่นั้นมาติดต่อไม่ได้อีกเลยครับจนมีเพื่อนสามีส่งคลิป
ที่ระบุว่าเป็นแคมป์ของสามีตอนที่ถูกกลุ่มฮามาสบุกมาโจมตี
พร้อมกับข้อความว่าไม้น่าจะเสียชีวิตแล้ว
เพราะเนี่ยติดต่อกันไม่ได้มาสามวันแล้ว ก็อยากให้ครอบครัวเนี่ยทำใจไว้นะ
เพื่อนสามีเธอยังบอกอีกว่าสามีเธอและเพื่อนวิ่งไปหลบซ่อนตัว
แคมป์คนงานประมาณห้าคนที่ห้องหมายเลขห้า
แล้วห้องนั้นน่ะ โดนกราดยิงใส่ครับ มีวางระเบิดด้วย ครับ
และจุดไฟเผาแคมป์จนไม่เหลือซากเลย อืม
ตอนนี้เธอซึ่งอยู่ประเทศไทยก็ทำได้แค่ไหว้พระบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้นายไม้กลับมาได้อย่างปลอดภัย
หรือถ้าเสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะ
ขอให้ได้กระดูกกลับมาทำบุญก็ยังดี
ในใจยังหวังลึกอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
หวังให้คุณไม้รอดชีวิตแต่เปอร์เซ็นต์มันก็ห้า

ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่คงติดต่อมาบ้างแล้วล่ะ

ก็ห้าสิบห้าสิบต้องรอเขายืนยันมาค่ะ
ตอนนี้ก็คือติดต่ออะไรก็ไม่ได้เลย ไม่ได้
สามวันแล้วค่ะอยากให้กลับมาค่ะ ก็ยังภาวนาอยู่ในทุกวันนี้ จ้ะ
มา มีเพื่อนแถว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเป็นกำลังใจให้พี่สายใจจริงๆนะ ค่ะ
ทั้งพี่สายใจคนเป็นภรรยาและพี่รัชนี

ขอให้ติดต่อในไม้ได้โดยเร็ว
แล้วก็ขอให้เขายังมีชีวิตอยู่และปลอดภัยนะครับ

สำหรับคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ย
มีรายงานสิบเอ็ดคนใช่ไหม

คือคุณอนุชาอ่างแก้วหรืออาร์ตอายุยี่สิบแปดปี

ญาติญาติโพสต์บอกว่า

ก็ทำอยากให้หลานปลอดภัยครับใช่ค่ะ

แม่ตู้เอิ้นแล้ว พ่อแม่ก็นั่งท่าอยู่นี่
ลาอาด กลับมาเด้อ คันซื้อ

เด้อ ครับ ครับ

หาแม่ตู้อยู่อาดอาดมาเลยล่ะ
คุณยายเรียกชื่อหลานใหญ่เลย นะคะ นี่แหละ ข่าวดีที่

เป็นย่าของคุณอาร์ตคุณผู้ชมครับ
แรงงานไทยที่ถูกกลุ่มฮามาส
จับตัวไปตั้งแต่วันเสาร์นะครับคุณผู้ชม

เอาหม้อนึ่งข้าวเหนียวมาเรียกชื่อหลานอะนะ

ทำอะไรได้ทำหมด เลยจริงๆนะพี่เบิร์ตทำ หมดแหละ เป็นผม

คือนะตอนนี้เราอยู่ไทยไปช่วยตามหาก็ไม่ได้อยู่แล้ว

ใช่ก็มีทางศัยศาสตร์นะครับ

แล้วไปไหว้ขอพรจากศาลปู่ตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ

ของลูกชายเนี่ยมาเล่าอีกทีบอกอาร์ตเนี่ยถูกกลุ่มฮามาสบุกเข้าไปยึดโทรศัพท์มือถือนะไม่ได้ยึดแต่อาร์ตเขายึดทุกคน
แต่ไม่ได้ทำร้ายนะแต่ไม่ได้ทำร้ายนะ ซึ่งเพื่อนของอาร์ตเนี่ยก็เล่าอีกบอกว่าหากติดต่ออาร์ตได้จะรีบส่งข่าวมาทางบ้านเลย
ทำให้พ่อเริ่มมีความหวังเนี่ยนะครับหวังว่าลูกจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย คือทุกวันนี้ไม่มีกำลังใจจะทำอะไรแล้วคุณผู้ชมพ่อบอกนั่งรอฟังเปิดข่าวนะ นะครับ
เปิดข่าวไทยรัฐทีวีฟังเปิดข่าวฟังไม่เป็นอันกินอันนอนเนี่ยยังรอทุกวันว่าจะได้ข่าวดีนะครับซึ่งหากลูกรอดชีวิตกลับมาได้ไม่ต้องไปแล้วนะลูก
ไม่ต้องไปแล้วอาร์ตอิสราเอลพ่อไม่ให้ไปแล้วนี่มาทำอยู่ที่บ้านนี่หรือทำอยู่ประเทศใกล้ๆนี่แม้ว่ารายได้นะมันจะไม่มากเท่ากับการไปทำงานต่างประเทศแต่ก็ดีกว่าเอาชีวิตไปเสี่ยงอันตราย ที่ผ่านมาลูกก็เคยเล่าแล้วล่ะว่า ก็จริงๆมันก็ยิงกันประจำ ยิงกันประจำนายจ้างก็พาหนีนายบ้างนายจ้างก็พาย้ายแต่ครั้งนี้มันหนักหน่วงกว่าทุกครั้งคุณพ่อคุณย่าผมขอให้อาร์ตปลอดภัยครับ
กลับมาที่บ้านเราอย่างปลอดภัยครับ